คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมเห็นเรื่องนี้ในโลกโซเชียลกันแล้วแน่เลยค่ะ
มันเกิดคำถามจริงว่าตกลงแล้วเธอเดือดร้อนจริงหรือเปล่า
มีผู้หญิงท้องแก่วัย สามสิบเก้า ปี ชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่ประกาศขายดวงตาข้างหนึ่งอะค่ะ
บอกว่าจะหาเงินเป็นทุนต่อลมหายใจตัวเองและลูกน้อยเพราะมีเงินติดตัวแค่ร้อยเดียว
คือเรื่องราวชีวิตรันทศนี้นะคะเป็นผู้หญิงท้องแก่นะคะเธออายุสามสิบเก้าเป็นชาวอุบลราชธานี
ก็บอกว่าเนี่ยประกาศขายดวงตาให้หน่อยได้ไหม จำเป็นต้องใช้เงิน ไม่เกินสามวันจะคลอดแล้ว
แฟนเสียไม่มีใครตัวคนเดียว
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับคนที่ประกาศขายดวงตาค่ะ นางสาวนาง ครับ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเบื้องต้นเธอบอกว่ากำลังนอนรอคลอดอยู่เลย
อยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งคิดอยากจะขายดวงตาหนึ่งข้างจริงเพราะต้องการเงินสดสองหมื่นบาท
เก็บไว้เป็นทุนสร้างอาชีพและเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับลูกน้อยที่จะเกิดมา
ก่อนหน้านี้เมื่อยี่สิบปีก่อนเธอมีสามีคนแรกสามีนอนหลับแล้วตายไปเลยคือไหลตาย
ตอนเธอท้องหกเดือนเธอก็หาเลี้ยงดูแลลูกชายเพียงลำพัง
ลูกชายมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอีกเมื่อปลายปีที่แล้ว
ต่อมาเธอมาอยู่กินกับสามีชาวลาวเมื่อสี่เดือนก่อนเอ้าสามีมาเสียชีวิตกระทันหันอีก
แล้วเนี่ยเธอท้องเธอก็ไปอาศัยอยู่กับญาติที่อำเภอน้ำสมอุดรธานี
เพราะท้องแก่ใกล้คลอดแล้วเจ็บท้องนอนรอคลอดเหลือเงินติดตัวร้อยเดียว
ก็เลยต้องตัดสินใจประกาศขายดวงตา
เอาไว้หมื่นนึงติดตัวนะติดบัญชีไว้หมื่นนึง อีกหมื่นนึงหนูจะ

จะซื้อซื้ออุปกรณ์ทำขนมทำอะไรขายเริ่มต้นใหม่อะพี่ คือขาย
ดวงตาเป็นสิ่งสุดท้ายที่เรามีอยู่แล้ว ค่ะ อืม ถ้าจะเอาปอดเอาไตหนูก็ต้องเลี้ยงลูกหนู
คุณผู้ชมครับพอมีการนำเสนอข่าวออกไป
หรือว่าหลายคนที่เห็นในโลกออนไลน์ค่ะ

ที่แน่คือขายดวงตามันขายไม่ได้เนอะขายอวัยวะมัน
ผิดกฎหมาย คนก็พยายามจะหาทางบริจาคได้ไหมช่องทางไหนได้บ้างครับ

ทีมข่าวก็เลยไปที่โรงพยาบาลอุดรธานี
ปรากฏว่านางสาวนางนามสมมุติคนนี้

จังหวัดอุดรธานีและบ้านพักเด็กไปเยี่ยม

แต่ทีมข่าวของเราไปเจออดีตในจ้างของนางสาวนางอะค่ะ
เป็นเจ้าของสวนอินทพลัมสะแก้ว
บอกว่าเห็นข่าวแล้วตกใจเลยนะรีบมาเยี่ยม
เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนนางสาวนางคนนี้
เคยสมัครเป็นคนสวนรถน้ำต้นไม้ก็คือต้นอินทผลัมที่สะแก้วอะนะคะ
แล้วก็เล่าว่าสามีตายลูกตายไม่มีเงิน
ก็ให้เงินช่วยไปพันหนึ่งแล้วก็ให้เงินเดือนเก้าพันบาท
แต่ทำงานได้สองวันนะคะประมาณวันที่สิบพฤศจิกายน
นางสาวนางกลับบ้านที่อุบล
ด้วยความเป็นห่วงเห็นว่าท้องแก่เลยทักไปถามว่าเป็นยังไงบ้าง
นางสาวนางส่งรูปเด็กทารกมาแล้วบอกคลอดแล้ว
แต่พอไปถามที่โรงพยาบาลไม่มีชื่อนางสาวนางที่ไปทำคลอดที่นั่น
แล้วเนี่ยผ่านมาหนึ่งเดือนเห็นนางสาวนางประกาศว่าคลอดอีกแล้ว
ก็เลยตกใจมาที่โรงพยาบาลมาดูด้วยตัวเอง
เพราะไม่รู้ว่านางสาวนางโกหกหรือเปล่าหรือว่าเดือดร้อนจริง
คืออดีตนายจ้างบอกว่าถ้าเดือดร้อนจริงพร้อมช่วยนะ
พร้อมรับกลับไปทำงานด้วยค่ะ
ถ้าเขาเป็นมิจฉาชีพพี่ก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวแต่พี่เช็คแล้วว่าเขาไม่มีประวัติอาชญากรรมเขาแค่เป็นคนท้องใกล้คลอดที่ไม่มีทางไปพี่ก็เลยช่วยเหลือเขาณตอนนั้นนะคะ ครับ แล้วที่เขามาประกาศขายตรง
ตาอย่างนี้มองว่ายังไงบ้าง ตอนแรกคิดว่าถ้าเขาเดือดร้อนเราก็คงช่วยอะ แต่ ด้วยหลาย ๆ สถานการณ์ที่เขา บอกเรามามันไม่ตรงอะเราเช็คว่ามันไม่ตรงเราก็เลย ไม่ไม่อยากให้คน อ่า
ต้องพิจารณาดูเอาอะค่ะว่าอะไรเป็นอะไร
คุณผู้ชมคะเฮียเปี๊ยกเจ้าของเพจเฮียเปี๊ยกช่วยด้วย
นายพานุมาตรจิตวสินกุลบอกว่า
คือพอรู้ข่าวนี้ก็อยากจะช่วย

คือวันนี้ก็นำเงินที่คนช่วยเหลือรวบรวมมาเนี่ย

แต่พอไปเจออดีตในจ้างของนางสาวนาง
ก็เลยเอ๊ะมันมีพิรุธหลายอย่างเหมือนกันนะคะ
ก็เลยขอระงับการช่วยเหลือเบื้องต้นเอาไว้ก่อนนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะรอให้นางสาวนางเนี่ยพักฟื้นก่อน
สักสองสามวัน เดี๋ยวไปคุยด้วยเดี๋ยวไปคุยรายละเอียดอีกทีว่าเธอเดือดร้อนจริงไหม ควรจะช่วยเหลือจริงไหมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ อืม
ทางพมจังหวัดอุดรธานีก็จะให้นักสังคมสงเคราะห์
ไปที่โรงพยาบาลอุดรธานี
เพื่อไปเยี่ยมนางสาวนางและลูกที่เพิ่งคลอดออกมา
แล้วก็จะดูแนวทางในการช่วยเหลือในระยะยาวต่อไปด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะว่าเธอเดือดร้อนจริงไหม